ราคาของผักกันหน่อยนะคะผักกัดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาท
ผักบุ้งจีนค่ะกิโลกรัมละสิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
แล้วก็พริกจินดาแดงขึ้นมานิดนึงนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทจ้า
ราคาของผักยังมีปรับขึ้นปรับลงอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะ